สวัสดีค่ะ รู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉัน ดาวสุภัสรา เริ่มต้นสัปดาห์พร้อมกับฝนในพื้นที่ทางตอนกลางของประเทศ
ก่อนที่วันพรุ่งนี้ฝนจะขยับขึ้นไปตกทางตอนบนอีกครั้งค่ะ
ปัจจัยที่ทำให้เกิดฝนก็คือร่องฝนที่พาดผ่านทางตอนกลางของประเทศ
บวกกับลมมรสุมฝนประจำฤดูที่ช่วงนี้กำลังแรงค่ะ
ทำให้เกิดฝนเน้นหนักพื้นที่ทางตอนกลางของประเทศ
ตกสองช่วงนะคะช่วงเที่ยงจนถึงช่วงค่ำและดึกถึงเช้าค่ะ
ช่วงนี้ขอเตือนคุณผู้ชมที่อาศัยอยู่ในพื้นที่น้ำท่วมซ้ำซาก
พื้นที่รุ่มต่ำพื้นที่ทางน้ำไหลผ่าน
ของมีค่าขึ้นสู่ที่สูงไว้เลยนะคะ
เพราะอาจจะเกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้
คุณผู้ชมจะเห็นพื้นที่ที่ต้องระวังภัยจากฝนตกหนัก
ตามที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ที่หน้าจอเลยนะคะ
โดยเน้นพื้นที่ทางตอนกลางของประเทศค่ะ
ส่วนค่าเฉลี่ยของฝนวันนี้อยู่ที่ร้อยละสี่สิบถึงแปดสิบของพื้นที่
พื้นที่ริมทะเลอ่าวไทยทะเลอันดามันตอนบน
จุดที่มีฝนคลื่นอาจจะสูงได้มากกว่าสามเมตร
งดกิจกรรมทางน้ำโดยเด็ดขาดค่ะ
กรุงเทพมหานครฝนเยอะตลอดทั้งสัปดาห์ร้อยละหกสิบของพื้นที่
เน้นตกบ่ายถึงค่ำและดึกถึงเช้าค่ะ

อ่าวไทยและอันดามันคลื่นลมแปรปรวน
และอาจจะสูงได้มากกว่าสามเมตร
งดกิจกรรมทางน้ำเด็ดขาดค่ะ
สวัสดีค่ะ